ครับขวางไว้แทงซ้ายแทงซ้าย
โอ้เป็นแข้งครับกึ่งแข้งกึ่งเข่า

ด้วยศอกขวาวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้แล้วเททิ้งเลยครับ
นี่นะครับมีแชมป์เป็นเดิมพันครับ
เพชรสายรุ้งเดินมา โอ้หายใจทางปากเลยครับ
วิลเลียมพีเพิลล็อกเลยมาครับหมุนโอ้โหไม่ตีด้วยครับ
โอ้โหได้เก่าเลยครับลูกนี้
อ้าวแตกเลยครับบริเวณหางคิ้วทางด้านซ้ายของวิลเลียมครับ
จังหวะขวางมาแล้วครับแข้งซ้ายเจอแข้งขวาทิ้งด้วยหมัดขวา
วางแข้งซ้าย มาเลยครับพยักหน้าให้แบบนี้ครับ
โอ้ยศอกซ้ายเอ้ามามีอาการ

เพชรสายรุ้งไม่เดินครับ แม่ส่วนทางด้าน โอ้โห

พยายามจะเน้นที่ศอกเลยครับพยายามจะเปิดแผลของวิลเลียมให้กว้างขึ้น
โอ้เพชรสายลุงขยับเข้ามาวิลเลียมมีถีบทิ้งด้วยหมัดขวา
พอไม่เดินนี่แหละครับ ยุ่งเหมือนกันครับวิลเลียมวิปเปิล
ออกมาสูดอากาศหายใจครับเติมลมหายใจออกซิเจนเข้าปอด
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เอาละครับ ปลายยกแล้วครับ
ยโอ้ย โอ้ย โอ้ดอกเดียวครับ ดอกเดียว โอ้โหเหวี่ยงเข้าไปเต็มๆเลยครับ
โอ้ยังเมาอยู่ครับหกแล้วครับ
มายังลุกครับ โอ้หัวจิตหัวใจของแกเอาแล้วครับวิลเลียม
กระโดดถีบเลยครับเรียบร้อยหรือเปล่าแม่ยอดเยี่ยมจริงๆครับดอกนี้ของวิลเลียม
ไม่ไหวเลยครับนี่แหละครับสุดท้ายแล้วครับแชมป์ ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับโอ้ โห
โดยวิลเลียมวิปเปิลจากสิทธิ์มนชัย ที่สำคัญครับ ยอดเยี่ยมครับ
เป็นการแก้มือล้างแค้นได้สำเร็จครับ และจังหวะปิดเกมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับฉกชิงจังหวะ
ฉกฉวยจังหวะได้ดีครับวิลเลียม ทั้งทั้งที่บริเวณคิ้วซ้ายของตัวเองครับ
ลกๆนะครับ ภาพช้ามาก่อนครับเดี๋ยวดูครับ นี่ครับ
เปิดแผลแตกบริเวณปลายคิ้วซ้ายครับศอกขวาของทางด้านเพชรสายรุ้ง โอ้
และนี่ครับโอ้โหเจอศอกดอกนี้ไปเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับโดนศอกเข้าไปถึงกับถอยครับ
แล้วนี่ครับพยายามจะเหวี่ยงหมัดแรกครับเจอฮุกขวาครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับนี่ครับ
หมัดก่อนครับเปี้ยงเข้าไปครับ โอ้หนักแน่นอนครับลูกนี้เพราะเหวี่ยงมาจากข้างหลังครับ
และที่สำคัญครับล้มลงไปหัวกระแทกพื้นอีกต่างหากแต่ยังลุกขึ้นมาแต่วิลเลียมวิปเปิลนี่ครับ
ทาลูกพักหมุนเลยครับเปรี้ยงเข้าไปครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับดอกนี้ของ